แสดงความคิดเห็นได้นะครับตอนนี้หลายพื้นที่ฝนตกหนักทีเดียวนะครับ
ส่งเข้ามารายงานกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
แล้วก็เรื่องของมาตรการความปลอดภัยด้วย
กับเรื่องของการขนส่งการคมนาคม
วันนี้จะมาพูดกันต่อกับเรื่องของมาตรการความปลอดภัย
เพราะว่าไม่ใช่แค่เรือที่มีการบรรทุกผู้โดยสารเกินพิกัด
รถโดยสารก็เหมือนกันโดยเฉพาะรถตู้มีมากเหมือนกันนะครับ

ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ

เรากำลังโศกเศร้ากับเหตุที่เกิดขึ้นกับเรือล่ม ที่อยุธยาตัวเลขล่าสุดนี่ ยี่สิบเจ็ด ศพแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็จะได้เห็นความชุนละมุนวุ่นวายของฝ่ายของกรมเจ้าท่า
ที่พยายามจะล้อมคอกแก้ปัญหา ว่าทำยังไงไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาอีก

ทำยังไงให้คนที่ถูกกฎหมายบังคับใช้เขากลัวกฎหมาย
ทำยังไงให้ฝ่ายบังคับใช้กฎหมายไม่ละเลยหย่อนยาน
ทำสองเรื่องนี้เท่านั้นมันจะป้องกันเหตุได้เยอะ
ที่ผ่านมาเนี่ย ในข่าวนายท้ายเรือเขาก็บอกว่า
แห่ขึ้นมาตั้งเยอะแยะเขาไม่รู้จะทำยังไง
ก็ต้องปล่อยให้นั่งเรือกันไปเยอะแยะแบบนั้น
คนไม่ใส่เสื้อชูชีพเขาก็บอกไม่รู้จะทำยังไง
เพราะนี่ก็เป็นความคุ้นเคยแบบไทยกันมาประมาท
แต่ว่าไม่คิดว่าเป็นการประมาท เพราะว่าทำกันมาแบบนี้
ทำกันมาแบบนี้ ทำยังไงที่จะต่อไปนี้
คนที่จะเป็นนายท้ายเรือ ถ้าคนเกินไม่ออกเรือ
คนที่เป็นเจ้าของเรือต้องกำชับนายท้ายเรือ
ใครไม่ใส่เสื้อชูชีพ เรือไม่ออกเออสมมุติอย่างนี้
แล้วถ้าเผื่อ เจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าไปตรวจเจอ
เจอโทษหนักทั้งเจ้าของเรือ และคนขับเรือ
นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่มาตรฐานสากลเขาเป็นอย่างนี้
แต่เราปล่อยประละเลยมาด้วยเหตุผลคำเดียวก็คือ
ไม่เป็นไรนะ ไปแค่นี้เอง ไม่เป็นไรนะ
เกินขึ้นไปนิดนิดหน่อยหน่อย ไอ้คำว่าไม่เป็นไรเนี่ย
มันทำให้เกิดหายนะวอดวายมาเยอะแล้ว
ฉะนั้นในมาตรฐานคำว่า คำความปลอดภัย
คำว่าไม่เป็นไรหน้าเนี่ย ใช้ไม่ได้
ของเขาเนี่ยทำอะไรปลอดภัยไว้ก่อนของเราทำไปไม่เป็นไรนะ
วัฒนธรรมความคิดจะต้องเปลี่ยนครับ ไม่ฉะนั้นแล้วเราจะเจออย่างนี้เข้าไปอีก
จากนี้ไปก็จะดูน้ำยาของกรมเจ้าท่า ว่าหลังจากเกิดเหตุนี้แล้วเนี่ย
กรมเจ้าท่าจะกระดิกกระเดี้ยที่จะทำงานตามหน้าที่
ให้มันจริงจังมากน้อยแค่ไหน ถ้าปล่อยปละละเลยกันอยู่อย่างนี้ก็เกิดเหตุ
อย่างนี้อีก ฉะนั้นตั้งแต่อธิบดีกรมรองอธิบดีผู้อำนวยการ
จากนี้ไปคุณทำงานแบบเดิมไม่ได้แล้วคุณปล่อยประละเลยหย่อนยานเหยาะแยะ
อย่างนี้ไม่ได้แล้ว การขนส่งทางน้ำทางเรือคนใช้เยอะขึ้นมาทุกวัน
มีฉะนั้นก็จะเกิดปัญหาอีก ถัดมาก็ เมื่อเช้า
ขีดเส้นใต้ เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจจับรถตู้
ที่ไหนก็ไม่รู้ล่ะ แต่ปรากฏว่าในรถตู้ที่บรรทุกได้สิบหกคน
เนี่ยมีชายชะกันอัดอยู่สี่สิบเอ็ดคนฮะ

คนมันอยู่ได้ยังไงรถตู้ขนาดสิบหกคนนั่ง อัดกันไปสิบ
คน มันก็วิ่งมาได้
ที่ประเทศไทยเนี่ยมีคนเจ็บคนตายอุบัติเหตุบนท้องถนนสูง
เกือบจะเป็นอันดับหนึ่งของโลก ก็เพราะมีปัญหาแบบนี้ไง
รถหนึ่งคันเนี่ยเขากำหนดไว้เลยควรจะบรรทุกคนเท่าไหร่
มันถึงจะสอดคล้องรองรับกับระบบเบรกระบบคันส่ง ระบบอะไรต่าง
การทรงตัว ถ้าบรรทุกเกินกว่านั้นมากๆการทรงตัวก็จะเปลี่ยน
ระบบเบรกก็จะเปลี่ยน คัดซีอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความทรงตัว
ความปลอดภัย มันบิดเบือนหมด ก็เราปล่อยปละละเลยกันมาแบบนี้
มันจึงเกิดเหตุว่าเราเป็นประเทศที่มีคนตายบนท้องถนนต่ออัตรา
ประชากรแสนคนต่อปีเนี่ยต่อวันเนี่ย วันหนึ่งสามสิบสี่สิบคน
ว่าเก้าคนอันนั้นไม่ใช่
ฉะนั้น เรื่องที่เห็นลักษณะเหล่านี้ ต้องโทษใครล่ะครับ
กรมการขนส่งทางบกตำรวจ ทำไมคนขับรถตู้เขาถึงกล้าบรรทุกมากขนาดนั้น
เพราะเขาคิดว่าไม่เจอด่านก็ไม่เป็นไร
แล้วถ้าเจอด่านล่ะเจอด่านก็ให้เงินตำรวจ ก็จบกัน
เจอด่านขนส่งเจอด่านขนส่งก็ให้เงินเจ้าหน้าที่ขนส่ง
ทำไมคนผู้ประกอบการจึงคิดอย่างนี้ล่ะครับ
ทำไมเขาถึงไม่เคารพกฎหมาย
อันนี้ตำรวจเจ้าหน้าที่ต้องทบทวนว่า เราทำยังไงคนถึงคิดว่า
เอาเงินยัดแล้วพ้นผิดได้ไปทบทวนนะครับ
เขาถึงให้มีการปฏิรูปตำรวจอยู่นี่ไง
ทำไมเจ้าของรถจึงยอมให้คนขับรถ บรรทุกเข้าไปตั้งสี่สิบกว่าคนน่ะ
ก็เพราะเจ้าของรถก็เชื่อเหมือนคนขับว่า เกิดเจอด่านขึ้นมายัดเงินให้ตำรวจ
ตำรวจได้รับเงินแล้วก็ปล่อย
ทำไมเขาเชื่ออย่างนี้ก็เพราะของจริงมันมีอย่างนี้อยู่มาก
แล้วมันก็เชื่อมโยงไปถึงความไม่ปลอดภัย
มันเชื่อมโยงไปถึงปัญหามันไม่ได้ตายเฉพาะคนที่อยู่ในรถตู้นะ
แต่ว่าเวลาไปชนรถเก๋งไปชนรถคันอื่นเขาเขาไม่รู้อิโนอิเน่

ทำยังไงสังคมไทยจึงจะไม่ต้องมีเรื่องแบบนี้ หรือมีให้น้อยที่สุด
อุบัติเหตุมันเกิดได้ครับ แต่ถ้าป้องกันเนี่ยมันจะเกิดน้อย
ก่อนหน้านี้ก็เคยได้ยินข่าวไหมครับ รถกระบะขับมาคนเดียว
ไปชนกับมอเตอร์ไซค์ เอ๊ะทำไมมีคนตายตั้งห้าคน
ก็มอเตอร์ไซค์พ่วงกันมาห้าคน มากันห้าคน
รถกระบะคนเดียวปลอดภัยห้าคนตายเรียบ
ข่าวลักษณะอย่างนี้ มันไม่ควรจะเกิดแล้ว
ประเทศไทยเราพัฒนามาถึงขนาดนี้แล้ว เราเลยจุดนั้นมาแล้ว
แต่เรื่องการบังคับใช้กฎหมาย เรายังหย่อนยานอยู่มาก
นี่ก็กำลังดูเขาบอกวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยพรบ ขนส่งฉบับใหม่ออกแล้วนะ
ผ่านสนชแล้วกำลังจะประกาศใช้ ในพรบขนส่งทางบกฉบับใหม่เนี่ย
โอ้โห บทโทษลงการปรับเนี่ยหนักเลยล่ะ มียี่สิบห้าข้อ
รถที่ดัดแปลง เจอหนักเลยไอ้พวกโหลดเตี้ย
ดีๆเอารถไปโหลดเตี้ย ไอ้พวกอยู่ดีๆขึ้นมา รถล้อใหญ่อะไรเขาเรียกว่าบิ๊กฟุตนะ ใหญ่มหาศาล โดนหมด ไฟเบรก ไฟเบรกไฟท้ายไฟหน้าไฟเลี้ยวเปลี่ยนท่อไอเสีย
ใส่ล้อใหญ่ยกสูงปรับหนักหมด
ขนส่งฉบับใหม่ คอยดูสิ ว่าหลังจากพรบฉบับนี้ออกมาแล้ว
เนี่ย การบังคับใช้ให้เป็นไปตามกฎหมาย จะเป็นอย่างนี้ไหม
โทษปรับโทษปรับ อาจจะเป็นยังไง เมื่อคืนนี้ก็ ขับรถอยู่
บนทางด่วนฝนตกตก เออก็แอบถ่ายรถคันหนึ่งมาเป็นรถเก๋ง
ครับ ไม่ใช่รถเจ้าหน้าที่ ไม่ใช่รถคนที่เกี่ยวข้องกับ องค์
กรณ์อะไรทั้งนั้นแต่ว่าบนหลังคารถเนี่ยติดไฟแวบแวบแวบแวบ
อยู่ตลอดเวลา เราขับตามไปก็พลาตาพล่าอยู่ตลอดเวลาเพราะ
ไฟมันแยงตา ก่อให้เกิดอุบัติเหตุ รถพวกที่ขี้เบ่งแบบ
นี้ทำไมตำรวจปล่อยให้วิ่งได้ มันไม่ควรจะวิ่งได้เลย นี่
ก็ฝากไว้สุดท้ายขึ้นมา มาถึงข่าวเรื่อง ที่เขากำลังไล่
จับตัวเฮียกันอยู่ที่สวนลุมเนี่ย หนังสือพิมพ์ใครต่อใคร
บอกว่าเป็นตัววรนุษย์ คือ เฮียมันอยู่ของมันดีๆคนก็ไป

วรนุษย์ วรนุษย์เนี่ย

ไม่สะดวกก็มาเรียกวรนุษย์

ไม่นึกถึงคนที่นำสกุลวรนุษย์อย่างผ่องศรี

ทำไมเราต้องเราต้องดัดจริตเรียกเฮียไม่ได้
ก็มันเป็นชื่อเดิมมาตั้งนานแล้ว

คนทำข่าวก็ก็ไม่กล้าใช้คำว่าเหี้ยกลัวจะเป็นคำหยาบ
แล้วยังไงนี่ผมก็รำคาญกับเรื่องนี้มานาน
มันอยู่ของมันดีคนไปเอาชื่อมันเนี่ยมาด่าคน
มีฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ย คนไปเอา คนไปเอาชื่อสัตว์สักอย่างหนึ่งมาด่าคนกันอีก
แล้วเราต้องตามไปเปลี่ยนชื่อสัตว์ตัวนั้นเหรอครับ

ฉะนั้น ไม่มีอะไรหรอกผมถึงบอกว่า คำเฮี้ยไม่ใช่คำหยาบ
คำว่าผัวไม่ใช่คำหยาบคำว่าเมียไม่ใช่คำหยาบ
แนะนำเพื่อนว่าแนะนำผู้ใหญ่ว่านี่เมียผมไม่ใช่คำหยาบ
ภรรยาภรรยานั่นเป็นคำภาษาอื่นเขานี่ผัวหนูก็ไม่ใช่คำหยาบ
ไม่จำเป็นต้องบอกว่าเป็นสามี อันนี้ก็เป็นเป็นการขีดเส้นใต้แถมมาหน่อย
เพราะว่าอ่านข่าวที่เขากำลังไล่จับตัววรนุช
ผมสงสารคนที่ชื่อวรนุช สงสารนามสกุลคนที่เขาเป็นนามสกุลวรนุช
แล้วเขาจะต้องเขาจะต้องคิดยังไงล่ะเอาละแค่นี้ก็ ฝากเรื่องนี้แถมท้ายหน่อย
ท่านก็ส่งไลน์มาถามเหมือนกันครับว่าเอ๊ะทำไมต้องเปลี่ยนชื่อเป็นวรนุช
ก็นี่ไงมันอยู่ของมันดีคนเราเนี่ยเอาชื่อมันมาด่าเขา
มันสิคนจะกวดคน ว่ากูอยู่ของกูดีๆทำไมเอาชื่อกูไปด่าแล้วมาเปลี่ยนชื่อฉันด้วย ครับ
มันก็อยู่ของมันดีและคนที่ชื่อวรนุษย์และนามสกุลวรนุษย์ก็อยู่ดี
ผมอยากจะรู้ว่าถ้าใช้คำว่าเฮียเนี่ยใครจะเตือนมาว่าเป็นคำหยาบผมอยากรู้